ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้ากรณีของสายแปดหน่อยนะฮะ
รถร่วมสายแปดนะครับ แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธที่เป็นกรณีล่าสุดเนี่ย
ก็คือคุณยายที่ จะลงจากรถ แล้วก็ถูกโชเฟอร์ที่ขับแบบกระชาก
แต่คุณยายไม่แฮปปี้เลยนะคะเนี่ยฮะจังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะอุ้ย สงสารยายมาก
แข็งแรงเหมือนเด็กแล้วนะใช่ครับแล้วเวลาล้มกระแทกแบบนั้นเนี่ย
หลายคนเนี่ยถึงกับเป็นอมภาษณ์มาแล้วนะคะ เกิดเขาเป็นอะไรหนักขึ้นมาเนี่ย
จะรับผิดชอบเขายังไงอืมคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เขานั่งรถคันนี้เหมือนกันแล้วเขาก็ตั้งใจจะถ่ายว่าคันนี้
โอ้โหขับกระชากมากนะเข้าป้ายก็ไม่จอดแบบชิดป้ายอย่างสนิทนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคุณยายนะ บังเอิญเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณยายพอดี ค่ะ
โอ้โหแล้ว คุณเสียงดังมากอะขนาดนั่งอยู่ท้ายรถเนี่ย
จังหวะคนคนถ่ายนั่งท้ายรถได้ยินเสียงคุณยายกระแทกพื้นหนังตุ๊บอะ
แล้วรถก็ไปต่อนะ คุณยายต้องไปลงอีกป้ายหนึ่ง เออ ค่ะ
ความจริงลุกขึ้นมาเหมือนจะลงป้ายนี้อยู่แล้ว ใช่ก็เนี่ยรอจะลงตามผู้หญิงเสื้อชมพูอะ
ยายต้องไปลงอีกป้ายหนึ่ง อืมยายน่าต้องไปโรงพยาบาลแล้วอะ อ่า
แล้วคนถ่ายคลิปบอกว่าก็ดูเหมือนกับว่ากระเป๋ารถเมย์กับโชเฟอร์
เขาก็พยายามช่วยยายนะพอล้มลงไปแต่พอยายลงไปอีกป้ายนึงเนี่ย
ก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนกับพูดแต่เขาก็ได้ยินไม่ถนัดนะ
แต่พูดเหมือนกับว่าเนี่ยเกาะไม่ดีลุกขึ้นมาก่อนทำไมอะไรยังไง
แต่เขาบอกว่าเขาก็ได้ยินไม่ถนัด ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่
หลายคนบอกโอ้สายแปด สายแปดอีกแล้ว
แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวนี้คนเฉยแล้ว คือแม้จะเปลี่ยนสีรถ
อ๋ออ๋อสายแปด ธรรมดามากนะฮะอ๋อเหรอ
เพราะว่าเกิดบ่อยเหลือเกินนะครับ ล่าสุดครับวันนี้พนักงานขับรถกับพนักงานเก็บค่าโดยสารของรถเมล์สายแปดคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตามที่อยู่ในคลิป ได้มารายงานตัวกับกรมการขนส่งทางบกแล้วนะฮะ
สายแปดเนี่ย ต้นสังกัดเขาคือบริษัทกลุ่มสามสิบเก้าเดินรถจำกัดนะ
ทางต้นสังกัดเขาสั่งให้ทั้งสองคนพักงานสามวันไปแล้วนะคนขับรถกับพนักงานเก็บเงินค่าโดยสาร
โดยบอกว่าตามประวัติแล้วไม่เคยมีลักษณะการทำผิดอะไรก็เลยพักแค่สามวัน
ส่วนกรมการขนส่งทางบกเรียกตัวให้มาพบนะครับซึ่งคนขับรถเมคันนี้คือนายบัญชาส่งวัดบอกว่า
ขณะขับรถเขายอมรับว่าตอนที่อยู่ในคลิปที่คนผู้โดยสารเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยเขาอารมณ์ร้อน
ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นขับจี้ปาดหน้าบีบแร่ไล่เบรกกระทันหันจนมีผู้โดยสารล้มลงไป
แต่หลังเกิดเหตุเขาก็ถามผู้โดยสารนะว่าจะไปโรงพยาบาลไหม
คุณยายบอกว่าไม่ไปเดี๋ยวลงป้ายหน้าเขาก็จอดให้
เพราะแถมป้ายมาให้ยายแล้วด้วยป้ายหนึ่งความจริงจะลงป้ายนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ส่วนตัวของโชเฟอร์นะครับเขาบอกว่าเขาก็จะไปปรับปรุงพฤติกรรมการขับรถของตัวเองให้ดีกว่านี้
แล้วก็ขอโทษสังคมและขอโทษผู้โดยสารที่ทำให้เจ็บด้วย
อาจจะไม่ระมัดระวังในตัวของเองทำให้คุณป้าเขาหกล้มหลายเหตุผลทีมก็อารมณ์ร้อนอะไรมั่งด้วย แต่ก็ยังถามแกอยู่ว่าแกจะไปโรงพยาบาลไหมแกก็บอกแกไม่ไปแกก็จะลงไปนะก็ต้องปรับ
แก้ไขพฤติกรรมของตัวเองให้ดีกว่านี้ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนกับเรายังไงบ้างคะ ก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่แล้วครับเพราะทั้งชีวิตยังไม่เคยขับรถเมล์มาจะสิบปีอยู่แล้วครับ

คือจะครั้งแรกไม่ครั้งแรกเนี่ยแต่อาชีพบางอาชีพเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว
เพราะว่ามันเป็นเรื่องความเป็นความตายเป็นเรื่องชีวิตของคนที่คุณจะต้องให้บริการเขา
เพราะคุณเป็นอาชีพขนส่งสาธารณะใช่ไหมใช่ค่ะ

ต้องผมไม่อยากหยิบยกอาชีพอื่นนะฮะคืออย่างอาชีพเนี่ยขับรถแต่คุณบอกว่าวันนั้นผมอารมณ์ไม่ดี
ผมก็เลยขับกระชากขับเร็วบีบแร่ไล่ปาดหน้าปาดหลัง
ถ้าวันนั้นอารมณ์ไม่ดีไม่ต้องมาทำงานค่ะ
ใช่เพราะว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยคุณจะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ค่ะ
เพราะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมันเป็นผลกระทบกับคนอื่นไม่ใช่ตัวคุณเองนะครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกนะครับ บอกว่าที่ผ่านมากรณีเกี่ยวกับรถเมล์สาย
ยอมรับว่ามีการร้องเรียนเข้ามาเยอะแล้วก็พยายามจัดระเบียบมาโดยตลอด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามในคลิปถึงแม้ว่าจะเป็นความผิดครั้งแรกของคนขับรถเมย์
แต่ก็พบว่าทะเบียนของรถคันที่ขับมีประวัติการร้องเรียนบ่อยครั้ง
เพราะเนื่องจากว่ารถเนี่ยเขามีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนคนขับไปเรื่อยนะครับ
ก็เลยอยากกำชับไปทางผู้ประกอบการเรื่องการคัดกรองพนักงานขับรถด้วย
ผู้ประกอบการเนี่ยมันมีหลายกลุ่มสายแปดเนี่ย แฮปปี้แลนด์สะพานพุทธเนี่ยแล้วก็มีผู้โดยสารจำนวนมาก
เราก็ที่จริงปรับปรุงมาเยอะนะสายแปดแต่ก่อนเก่ามาก
ทาง เราเนี่ยทางขบเนี่ยก็เข้าไปจัดระเบียบยกระดับประสานขสมกเขาก็ปรับปรุงรถ
เนื่องจากเป็นรถร่วม แล้วก็ผู้ขับเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
แต่ก็ยอมรับว่าสายแปดเนี่ยมีการร้องเรียนเยอะจริงๆ
พอดีประวัติน้องคนนี้บัญชาเนี่ย ดูแล้วก็ยังไม่เคยกระทำผิดอะไรมาก่อน
นี่เห็นไหม ทางขนส่งยังบอกเลยหัวหน้าฝ่ายตรวจการกรมการขนส่งทางบกบอก
ก็ถูกจับเข้าอบรมเรื่องการให้บริการสามชั่วโมงนะครับ
แล้วขนส่งทางบกก็สั่งพักงานโชเฟอร์รถเมษายแปดคนนี้หนึ่งเดือน
แล้วก็ปรับด้วยนะฮะปรับห้าพันบาท
บริษัทต้นสังกัดบอกปรับพักงานสามวัน
ขนส่งทางบกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวบวกให้อีกยี่สิบเจ็ดวัน

เอาให้รู้เรื่องนะเอาให้หายหัวร้อนหายอารมณ์ไม่ดี ครับ